คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวดีที่อยากจะบอกคุณผู้ชมหน่อยนะครับ
การไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากโรงฆ่าสัตว์ของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะฮะนี่
วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับ
ขออภัยที่จะถึงนี้นะฮะเวลาเก้าโมงที่รุ่งโรศฟาร์มจังหวัดพระนครศรีธุยา
คือในขณะนี้ยังมีความขาดแคลนเงินที่จะใช้ในการไถ่ชีวิตโคกระบืออีกจำนวนมากเลยนะครับ
จึงขอเรียนเชิญเลยท่านที่ร่วมท่านจะร่วมทำบุญได้
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะร่วมทำบุญกันได้เลย
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตด้วยการช่วยเหลือโคกระบือครับ
โดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี
เลขที่บัญชีฮะ หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด สี่ เจ็ด สาม สาม หนึ่ง หก ประเภทบัญชีกระแสรายวันนะฮะ
ซึ่งบัญชีสมาคมชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
หรือว่าท่านผู้ชมจะไปถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วก็แจ้งให้สมาคมไปรับมอบ
เพื่อนำไปให้ครอบครัวคนตาบอดเลี้ยงเป็นอาชีพต่อไปก็ได้นะฮะ
ทีนี้ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วอยากที่จะร่วมทำบุญ
อยากที่จะถ่ายชีวิตโคกระบือรวมถึงสอบถามรายละเอียดต่างเพิ่มเติม
หรือว่าจะติดต่อที่ศูนย์ประสานงานสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยก็ได้ค่ะ
ให้ที่อยู่เอาไว้ด้วย หกสิบสามทับสามเจ็ดสี่ หมู่ หก ที่ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นั่นเองนะคะ
ซึ่งทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเนี่ยก็จะได้นำเงินที่ได้รับบริจาค
ถ่ายชีวิตโคกระบือทั้งหมดเนี่ยสองร้อยตัวในจำนวนสองร้อยตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
จะเป็นโคหนึ่งร้อยยี่สิบตัวแล้วก็เป็นกระบืออีกแปดสิบตัวนะคะ
แล้วหลังจากถ่ายชีวิตแล้วก็จะเอาไปให้กับคนตาบอดที่เป็นพี่น้องเกษตรกร
ที่เป็นครอบครัวคนตาบอดเนี่ยได้เลี้ยงนะคะ มีเงื่อนไขนะว่าห้ามนำไปฆ่า
หรือว่าห้ามนำไปขายแต่สามารถจำหน่ายลูกเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้ทำได้ ดังนั้นขอความร่วมมือนะคะ ครับ
ท่านผู้ชมที่ร่วมกิจกรรมใครจะไปร่วมกิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือกับทางสมาคม
ด้วยตัวเองเนี่ยอย่าลืมนะคะวันนั้นให้สวมใส่เสื้อสีม่วง
ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพในกรมสมเด็จพระเทพ สอง เมษายน
เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะก็ให้ใส่เสื้อสีม่วงไปร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ